พาไปที่จังหวัดนครปฐมกันแบบรวดเร็วกันเลยเพราะว่าที่นั่นนะครับ
บอกเลยว่าดังมากดังข้ามประเทศจากสิงคโปร์

ไหมที่นี่วัดหว่าง
วัดหว่าง วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัด
นครปฐมนะครับก็ใกล้วันแห่งความหวังก็ต้องให้ดูกันหน่อย
บรรดาสาธุชนต่างพากันมาเยอะแยะมากมาย
โดยที่บริเวณจุดนี้ก็คือกุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟ
เลิฟทำไมก็นิ้วนี่สัญลักษณ์แบบว่าแห่งความรักไง
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมีคนมากระซิบขอพรขอโชคขอลาบ
ก็ที่ข้างหูของน้องเขาเพียบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
และอย่างที่บอกไปว่ามีนักธุรกิจหนุ่มชาวสิงคโปร์
เขาเดินทางมาแก้บนเลยนะเขาผ่านการกักตัวแล้วนะไม่ต้องกลัว

หลังจากที่เคยบนนะแล้วก็มาแก้บนด้วยน้ำอัดลมห้าร้อยโหล
มาถวายเพราะว่ารอบก่อนมาขอให้ประสบความสำเร็จ
เรื่องของธุรกิจก็สมดังปรารถนาไปนะครับ
ทีนี้มากันอีกที ใครจะไปเชื่อครับ
ถูกลอตเตอรี่ไม่ใช่ลอตเตอรี่ไทยนะ
แต่เขาบอกว่าถูกลอตเตอรี่ของสิงคโปร์
ใช่แล้วเป็นรางวัลที่หนึ่งของสิงคโปร์ด้วย เฮ้ย
ผมไม่รู้จริงสิงคโปร์เขารางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่
เออไม่รู้เป็นยังไง แต่รางวัลที่หนึ่งอะก็ต้องเป็นรางวัลใหญ่แล้วเนอะ

แล้วพ่อหนุ่มคนนี้ที่เป็นชาวสิงคโปร์
บอกว่าชักชวนเพื่อนชาวฮ่องกงสิงคโปร์มาไหว้
แล้วก็มาแก้บนด้วยไม่ได้มาคนเดียวแล้วทีนี้
กลายเป็นว่าวัดนี้ไม่ได้ดังเฉพาะในเมืองไทยแล้ว
ต่างชงต่างชาติเขาก็เริ่มจะรู้จักแล้วนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นขนมขนมแล้วก็วัสดุที่ใช้ในการซ่อมแซม
อุดรอยรั่วตามหลังคาพระอุโบสถและก็สาราต่าง
คือมาบนว่าเดี๋ยวจะมาช่วยซ่อมแซม
จุดที่ต้องทำการซ่อมเพราะว่าฝนตกเนี่ย
คือบางที่บางอาคารก็มีน้ำรั่วซึมลงมาในวัดนะครับ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังจะมาถวายให้กับพระอาจารย์แป๊ะ
แล้วก็มอบเงินจำนวนหนึ่งให้ซ่อมแซมอาคารภายในวัดด้วยนะ
ตามภาพที่เห็นเลยนะครับก่อนกลับ
ก่อนกลับพ่อหนุ่มสิงคโปร์คนนี้ก็อธิษฐานกับ
น้องกุมารน้องก้าวเลิฟอีกครั้งว่าถ้าคราวนี้ได้โชคอีก
จะซื้อนี่เลยจะซื้อที่ดินทรายนะครับ
ถวายเพื่อถมที่ดินให้กับพระอาจารย์แป๊ะ
แล้วจะทำเป็นที่จอดรถให้กับสาธุชนที่มาที่วัดแห่งนี้
ยังไงซะก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วกันอะไรที่เป็นประโยชน์กับสาธุชนโดยทั่วไป
เป็นประโยชน์กับทางวัดเราก็อยากให้ประสบความสำเร็จแบบนั้นนะ
ต้องค่ะวัดนี้ก็โด่งดังไปไกลถึงต่างประท่งต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม